อันนี้ร้อนเลยร้อนจัดแบบต้องโดดหนีเลยแถวมักกะสันนี่เองพี่เบิร์ต

นอนอยู่ดึกดื่นพ่อแม่ลูกไฟไหม้กลางดึกค่ะ
พ่อแม่ลูกต้องหนีตายสิคะ
ใช้น้ำสามหัวฉีดนะครับ
เป็นบ้านทรงโบราณนะเป็นเจ้าที่รถไฟนะครับ
เป็นเจ้าที่รถไฟนะข้างล่างมีรถเก๋งจอดอยู่หนึ่งคันนะครับ
โอ้โหนี่เจ้าหน้าที่เขาก็บรรยายไปด้วยนะคะ
นี่เป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่การรถไฟตรงมักกะสันคุณผู้ชม
แล้วดูสิไฟมันไหม้ลุกท่วมขนาดนี้
เจ้าหน้าที่เขาต้องฉีดน้ำเพื่อที่จะดับไฟนะคะ

บ้านตรงนี้ค่ะมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืนเป็นช่วงเวลาคนหลับ นอนกันอยู่อะ
แล้วต้องดับไฟอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะดับไฟได้

เห็นสภาพก็รู้ดูสิโครงยังทำอะไรไม่ได้เลยหลังจากนี้นะ

เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็บรรยายให้ฟังแล้วนะคะ

ตรงนี้เป็นจุดที่เสี่ยงถูกไฟลามมากที่สุดเลยนะ
ส่วนอีกคันจอดอยู่ในโรงรถห่างจากตัวบ้านสักหกเมตรได้

ตำรวจที่สนพญาไทยก็มีการต้องสอบแหละ

พ่อแม่ลูกตอนนั้นนอนหลับอยู่
แล้วสะดุ้งตื่นเห็นเป็นแสงไฟลุกไหม้บ้าน

แล้วเป็นอะไรไหมไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
พ่อแม่ลูกส่วนสาเหตุ
เดี๋ยวต้องรอวันนี้ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย